คุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนนิมิตรใหม่ค่ะ
เข้าแถวแถวคลองสามวานะคะเป็นรถยนต์นะคะ
คาดว่าน่าจะหลุดโค้งช่วงตรงนั้นเป็นทางโค้งด้วย
แล้วก็พุ่งไปเสียหลักชนต้นไม้ข้างทาง
แต่ว่าเนี่ยค่ะไฟลุกท่วมทั้งคันเหตุการณ์นี้เสียชีวิตสามศพค่ะ
นี่คือรถยนต์ ฮอนด้าแจ๊สสีบรอนทะเบียน แปด กไก่งองู แปดศูนย์เก้าสาม กรุงเทพ
วิ่งมาด้วยความเร็วนะคะแล้วก็จะเห็นเลยว่าเป็นช่วงเหมือนกับทางโค้งหน่อยอะค่ะ
พุ่งไปชนต้นไม้ แล้วก็ต้นไม้เนี่ยขาดสองท่อนเลย
เนี่ยนะคะภาพนี้จะเห็นมุมนี่ พลิกคว่ำนะคะ
พนักงานสอบสวนสอนอนิมิตใหม่ได้รับแจ้งก็เลยไปกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
เป็นใกล้ใกล้กับทางโค้งโรงเรียนสตรีวิทยานิมิตรใหม่ ที่เลนขวาสุดติดกับเกาะกลาง
อยู่บริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่งอะนะคะรถคันนี้ก็คือพังยับ
ไฟลุกท่วมเนี่ยนะคะมีคนติดค้างอยู่
ถูกไฟคลอกเสียชีวิตค่ะเบาะหน้ารถค่ะ
สองรายนะคะ พลเมืองดีเขาก็ช่วยทุบกระจก
นำตัวคนบาดเจ็บเป็นผู้ชายเนี่ยออกจากรถเพราะว่าไฟไหม้เร็วมาก
แล้วก็นำไปส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตครับ
นายจรรย์มั่นวาจาอายุสามสิบสองปีเป็นคน ขับรถส่งของนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังจะกลับบ้านแล้วก็เห็นเหตุการณ์พอดีเลยรีบเข้าไปช่วย
ตอนนั้นเนี่ยเห็นว่ารถตะแคงขวาอยู่ก็ช่วยกันดันรถพลิกกลับมา
ได้ยินเสียงคนติดอยู่ในรถค่ะคนติดอยู่ในรถสามคน
สองคนที่เบาะด้านหน้าหนึ่งคนที่เบาะด้านหลัง
ผู้ชายที่เบาะด้านหลังยังมีสตินะคะก็เลยใช้ถังดับเพลิงเนี่ยค่ะ
ของพลเมืองดีที่ขับรถเทรลเลอร์เนี่ยนะพังกระจกหลัง
รีบเอาตัวออกมานอกรถแต่ผู้ชายคนนี้ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
คนที่ไปช่วยบอกตกใจมากก็คือพยายามจะช่วยอะ
เอาคนที่ติดอยู่ในรถให้ออกมาจากรถให้เร็วที่สุดนะคะ ครับ
ตอนที่ว่ามาเห็นเลยนะรถมันตะแคง ตะแคงอยู่ปุ๊บ
แล้วพวกพี่เทลเลอร์เขาเรียกแล้วมีคนเสียงอื้อออกมา
บอกทุบกระจกเลยทุบกระจกเลย ก็เลยช่วยออกมาได้แค่คนด้านหลังคนเดียว
เพราะฉะนั้นตอนนั้นทั้งไฟด้วยทั้งควันด้วยแสบตา
ขณะที่พนักงานสอบสวนสนนิมิตรใหม่ไปเก็บหลักฐานต่างเพื่อตรวจสอบนะครับ
เนื่องจากสภาพศพของคนขับและคนนั่งที่ติดอยู่ในรถเนี่ยไม่เกรียม
จนไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้
เรื่องต้นได้ส่งศพไปตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็จะประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบสภาพรถ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้

คือทั้งบุบพังยุบถูกไฟไหม้หมดเลยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุพบว่า
มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตคลองสามวามาทำความสะอาด
พร้อมกับเคลื่อนย้ายต้นไม้ที่หักโค้นออกจากถนน

แล้วก็ประสานรถที่เป็นรถยกมาเคลื่อนย้ายรถที่เกิดอุบัติเหตุ
ไปไว้ที่สอนอนนิมิตรใหม่แล้วนะครับ
เพื่อตรวจสอบพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม
ซึ่งถ้าสังเกตในพื้นที่เกิดเหตุตรงแถวนี้นะครับ
พบว่าถนนเส้นนี้เป็นทางโค้ง
มีรถที่ใช้ความเร็วสูงทั้งรถเล็กแล้วก็รถบรรทุก
โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยรถจะขับเร็วมาก
และมักจะขับหลุดโค้งกันบ่อยเพราะว่ามันจะบังคับทิศทางไม่ได้แถวนี้
แล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ
นางสมพงศ์ปรีเลขาอายุสี่สิบสามปี
เปิดร้านขายต้นไม้อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุมาสิบกว่าปีนะครับ
บอกว่าขณะเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงดัง
เนื่องจากคิดว่ารถมาเร็วแล้วก็ไม่ได้มีการเบรกก่อน
ได้ยินเพียงเสียงเหมือนกับรถล้มหรือว่ายางแตกเท่านั้น
กระทั่งเห็นมีควันพุ่งขึ้นมาก็รีบวิ่งออกมาดู
เบิดดังออกมาตอนนั้นเห็นพลเมืองดี
เข้าไปเอาค้อนมาทุบกระจกเพื่อช่วยเหลือคนในรถ

แล้วรีบวิ่งหนีกันกระจายออกมา
เพราะตอนนั้นเข้าใจว่ารถมันคงจะระเบิดด้วยนะครับ
ยอมรับว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
รู้สึกตกใจมากโค้งแห่งนี้เกิดอุบัติเหตุเป็นประจำทั้งกลางวันและกลางคืน
บางครั้งยังมีรถพุ่งหลุดโค้งออกมาชนหน้าร้านต้นไม้ของเธอด้วยนะ
จนไม่กล้านั่งหน้าร้านอะ ตอนนั้นพี่เห็นไฟมันลุกท่วมเลยใช่ไหมท่วมเลยลุกท่วม
เราก็กลัวมันระเบิดนะไม่รู้มันจะระเบิดไปถึงขนาดไหนก็กลัวโดนเหมือน

รถไฟมันลุกท่วมแล้วไม่มีใครไปเข้ามาดูได้ไง
คนที่เขาไปช่วยเขาก็ค้อนทุบนี่ทุบประตูรถเลย
ทุบช่วยกันได้ยินเสียงอะทุบ
แต่เรายังไม่เห็นหรอกแต่เห็นเขาทุบทุบได้ยินเสียงเขาก็ช่วยกัน
แต่ทีนี้รถมันจะระเบิดเขาก็รีบออกเนอะ
เห็นเขาวิ่งกันออกวิ่งไปคนละข้างกันเลยอะ
ปกติเราตื่นตั้งแต่ตีห้าไงตื่นขึ้นมาซื้อกับข้าวใส่บาทอย่างนี้
ก็ไม่กลัวหรอกก็มีเรื่อยอยู่แต่ทีนี้มันไม่มีคนตายไงแถวนี้ไม่ค่อยมี
ส่วนมากก็จะมีมีก็มีอุบัติเหตุพวกมอเตอร์ไซค์ก็มีมั่ง
แต่ไปตายที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยก็มีส่วนมากจะเจออุบัติเหตุแต่อย่างนี้ไม่เคยเจอ
เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกเลย ท่วมรถไฟคอกเห็นแต่ในหนังเนอะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่สถานีตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่นะคะ
นางสาวนัทถาจันทรคณาอายุสี่สิบสามปีเป็นเจ้าของรถเขาก็ไปให้ปากคำกับตำรวจค่ะ
ก็บอกว่าคนขับที่เสียชีวิตเป็นหลานชายของเขาเองนะคะ
ชื่อว่านายอธิวัฒน์มีแตรอายุยี่สิบแปดปีคือหลานชายเนี่ยยืมรถไปจากบ้านที่แถวแถวคลองสี่ลำลูกกา
บอกว่าจะไปขนของที่บ้านเพื่อนไปกับเพื่อนอีกสองคนที่เสียชีวิต
ซึ่งก็คือนายยุทธภูมิเตโพคนนี้คือเป็นคนที่นั่งข้างคนขับนะคะ
นายอัธพลสุขแจ่มคนนี้ก็เสียชีวิตนะคะ
ก็รถที่เพิ่งเกิดอุบัติเหตุไปเนี่ยถอยออกมาไม่ถึงปีค่ะ
จะเปลี่ยนจากป้ายแดงเป็นป้ายขาวนี่เอง
ทางเจ้าของรถก็เลยบอกว่าหลังจากนี้ก็ต้องไปรับศพหลานชาย
ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีพนักงานสอบสวนสนนิมิตใหม่บอกว่า

รถคันนี้ขับมาค่อนข้างเร็วนะคะ

รถก็เลยหมุนไปชนกับต้นไม้
แล้วก็หมุนไปชนกับป้ายหน้าโรงเรียน
เด็นไปชนกับต้นไม้ใหญ่อีกที

คนขับรถคือนายอัธพลสุขแจ่มอายุยี่สิบสามกระเด็นออกนอกรถเสียชีวิต
แล้วไฟก็ไหม้รถคันนี้
คนที่โดยสารมาในรถนายอธิวัฒน์มีแตรอายุยี่สิบ
นายยุทธภูมิเตโชอายุยี่สิบเจ็ดถูกไฟคลอกเสียชีวิตทั้งคู่
ว่าตรงนี้เป็นทางโค้งที่แบบอาจจะไม่รับกับทางเท่าไหร่
แล้วรถวิ่งมาเร็วด้วยก็เลยเกิดอุบัติเหตุนี้นะคะ
ยังไงก็ขับพอประมาณไว้ก่อนนะ ใช่ค่ะ